อันนี้อารวาสในโรงพยาบาลคุณผู้ชมฮะ ค่ะ

กู้ภัยอุตส่าห์พามาส่งโรงพยาบาลแล้ว

เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลก็พยายามเข้าไปดูเฮ้ย

ทำร้ายเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลนะ เนี่ยจังหวะที่ ฮะ
คนก่อเหตุนะนั่งอยู่เนี่ย ค่ะ เฮ้ย สักพักหนึ่งฮะจู่ๆ ก็เนี่ยปัดมือก่อน ปัดมือก่อนแล้วก็ลุกขึ้นมาเนี่ย เอาละ เอาละเออ โอ้ โหนี่ เจ็บ อยู่ฮะ เนี่ยถีบเลย ถีบเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลเลยครับคลิปนี้เพจห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลมหาราชเอามาโพสต์ไว้ ฮะ อ่า อุ๊ย เขาโมโห อะไรอะ อุ๊ย ดูสิ คือตัวเองก็เจ็บอยู่ ถูกไหมอุ๊ย ค่ะ อย่างที่บอกคือ คนคนเจ็บคนนี้เขารอการรักษาอยู่ในห้องฉุกเฉิน
แล้วก็อารวาสยกเท้าทั้งเตะทั้งถีบเจ้าหน้าที่ จนพยาบาลจนคนไข้คนอื่นๆตกใจอะสิ ค่ะ
ทีมข่าวเลยต้องไปถามเวรเปรย์ของโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาให้ข้อมูลมาแบบนี้ว่า
เหตุการณ์มันเกิดตีสองของวันอังคารที่หกกันยาครับ คนก่อเหตุอายุน่าจะสักสี่สิบปีก็ถูกนำตัวมารักษา ค่ะ
เนื่องจากว่า คนเจ็บเนี่ยเขาหัวแตกแล้วก็เป็นแผลตามร่างกายแต่ว่าไม่ได้เจ็บสาหัสนะ
เจ้าหน้าที่ก็เอาขึ้นเปรย์ก่อนแล้วก็เข็นมาที่ห้องฉุกเฉินระหว่างรอการรักษาไม่รู้เป็นอะไร
จู่ก็โวยวายด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคล้ายอะพอเจ้าหน้าที่ไปดูใกล้เอ้า
ให้เขาสงบสติอารมณ์แต่ก็ไม่เป็นผลครับทางเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเขาบอก
เขาขอความเห็นใจได้ไหมทุกวันเนี่ยทั้งหมอเอ่ย พยาบาลเอ่ย
เจ้าหน้าที่เวรเปรย์เอ่ยต้องเจอคนไข้ทุกรูปแบบเลย
หากกรณีนี้คนเจ็บคนนี้มีอาวุธติดตัวมาด้วย
ไม่ว่าจะมีดเอ่ยหรือว่าปืนเอ่ยเนี่ยไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาล
จะโดนทำร้ายร่างกายหรือเปล่าจะโดนยิงหรือเปล่าจะโดนแทงหรือเปล่า

เบื้องต้นเนี่ยทางโรงพยาบาลไปแจ้งความที่สภ.เมืองนครราชสีมา
เพื่อจะดำเนินคดีกับคนก่อเหตุแล้วฮะ
ค่ะ อืม